ทางสปสชเขาจะมีเรื่องของการเยียวยาให้กับกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
แล้วเกิดอาการข้างเคียงหรือพูดง่ายคือแพ้วัคซีนเนี่ยค่ะ
เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
บอกว่าได้มีการประชุมกันแล้วมีมติเห็นชอบ
ปรับหลักเกณฑ์และแนวทางในการบริการในเรื่องของโควิด สิบเก้า
ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์สามด้านด้วยกัน
คือจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีประชาชนคนไทยทุกคน
ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
ถ้าเสียชีวิตหรือทุกพลภาพถาวรไม่เกินสี่แสนบาทนะคะ
เสียชีวิตเสียอวัยวะพิการไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาท
บาดเจ็บป่วยต่อเนื่องไม่เกินหนึ่งแสนบาท
สปสชจะแต่งตั้งกลไกเพื่อให้สามารถจ่ายเงินได้
ภายในห้าวันเลยค่ะหลังจากยื่นคำร้อง

ก็คือการเพิ่มเติมการจ่ายสำหรับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
เก้า อัตราครั้งละ ยี่สิบ บาท
แล้วก็เตรียมหลักเกณฑ์แนวทางการจ่าย
รองรับกรณีกระทรวงสาธารณสุข
ประกาศมาตรฐานบริการดูแลผู้ป่วยกรณี
เข้าเกณฑ์การแยกกักตัวที่บ้าน
รวมถึงผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการพักรักษา
ในที่พักอาศัยภายใต้การดูแลของหน่วยบริการ
จะจ่ายชดเชยเพิ่มเติมค่ะ
ไม่เกินวันละ หนึ่งพัน บาท รวมอาหารสามมื้อด้วยนะคะ ครับ
นี่นะคะก็จะมีของจำเป็นสามอย่างที่มอบให้กับทางการแพทย์ด้วยนะคะ ครับ
ก็เรื่องของเครื่องวัดความดันประหลอดวัดไข้เครื่องวัดออกซิเจนนะคะ